รวมถึงเรื่องของกีฬาก็เหมือนกันนะ

เห็นบอกว่าวอเล็กบอลยังแข่งอยู่เลย

ใช่ครับรัศมีก็ประมาณ ห้า กิโลเมตร
แต่จริงเนี่ยเขาก็พยายามจะกระชับพื้นที่นะครับ
แล้วก็ให้ทุกฝ่ายได้มีการเคลียร์คนออก
แต่วอเล็กบอลเนี่ยเขาคงจะแข่งขันไปก่อนแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักกีฬาเองก็มีส่วนในการช่วยเหลือประชาชนด้วย

เดี๋ยวเราไปติดตามเสียงสัมภาษณ์ของ
ซึ่งเป็นนักกีฬาของสโมสรสุพรีมชนบุรีอีเทคครับ

สำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยที่ลงเล่นให้กับสโมสรต้นสังกัด

มีการเตือนแฟนผ่านทางสตอรี่ในอินสตาแกรมหรือว่าไอจีนะครับ
เป็นสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวของตัวเอง
หลังจากที่เกิดเหตุกราดยิงเมื่อวานนี้นะครับ
ในช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปที่ดูแล้ว
เหตุการณ์เริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้นไปทุกขณะ
ก่อนที่คนร้ายก็จะหลบหนีเข้าไป
อย่างที่ทั้งสองท่านได้รายงานข่าวกันไป
แล้วก็ถูกวิสามันในช่วงเก้าโมงเช้านะครับ

รัศมีของการแข่งขันวอเล็กบอลกับเหตุเกิดที่ Terminal Twenty One เนี่ยนะครับ

ซึ่ง ทั้งวิลาวันแล้วก็ปลื้มจิตเนี่ยก็แข่งขันให้กับทีมสุพรีมชมบุรีอีเทคนะครับ
ในช่วงหลังจากนั้นด้วยก็ไม่มีอะไรนะครับที่เป็นปัญหา

อีกหนึ่งนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจากทีมขอนแก่นสตาร์
ซึ่งมีโปรแกรมในการลงแข่งในวันนี้ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ค
รายงานถึงสถานการณ์ที่จังหวัดนครราชสีมาให้กับแฟนๆ

มีการแชร์ข้อมูลด้วยนะครับที่เป็นประโยชน์เลย
เช่นข้อควรปฏิบัติจากเพจของกองปราบปรามนะครับ
รวมถึงจุดรับบริจาคเลือดที่สำคัญเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ

เพราะว่าหลายสื่อก็มีการรายงานข่าว

แล้วก็ขอแสดงความห่วงใยไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกคนด้วย
ส่วนบรรดาสโมสรฟุตบอลในไทยก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจกับเหตุสะเทือนขวัญในครั้งนี้นะครับและก็มีการร่วมส่งกำลังใจให้กับชาวโคราช
ส่วนการจัดการแข่งขันกีฬาแม้ว่าอาจจะได้รับผลกระทบเนื่องจากว่า
วอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ สิบแปดถึงยี่สิบหก เมษายน
จะแข่งขันที่จังหวัดนครราชศรีมาพอดีครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเทอร์มินอลเนี่ยไม่พร้อมจริงๆซึ่งอาจจะมีผลต่อสภาพจิตใจของนักกีฬา
ในขณะที่ลงสนามด้วยทางเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐครับ
รองประธานแล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียก็กล่าวว่า
ไม่กังวลมากนะครับหากว่ามีมติให้เปลี่ยนสนามก็พร้อมจะย้ายไปใช้ที่อื่นครับ
ซึ่งก่อนเกมทั้งคู่นะครับทุกคู่เลยในทุกสนามนะครับ
จะมีการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ